ผมพาไปอ่างทองกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
ยิงวัยรุ่นกลางถนนนะและเหตุการณ์นี้มีคนตายหนึ่งและเจ็บอีกสามด้วยนะครับ
ปมเหตุคุณมิ้นคุณผู้ชมฟังดีนะฮะ
ตอบสั้นแค่ว่าคือก็ฝั่งนู้นจะมาทำร้ายเราก่อน

ตำรวจสภแสวงหาคุมตัวนายทรงวิทย์อายุ สี่สิบ ปีครับ
ชาวบ้านที่อำเภอแสวงหาอ่างทองนั่นแหละครับไปดำเนินคดี
หลังใช้ปืนยิงกลุ่มวัยรุ่นบริเวณถนนสายพวงทองบ้านเพชร
เมื่อตอนเที่ยงคืนสี่สิบวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
ก็คือพอเข้าสู่วันที่หนึ่งมกราคมปั๊บเนี่ยเกิดเหตุเลยครับ
ทำให้มีคนเจ็บสี่แล้วหนึ่งในสี่เนี่ยต่อมาเสียชีวิตนะครับ
ดังนั้นเหตุการณ์นี้ตายหนึ่งเจ็บสาม
จุดเกิดเหตุก็ไปเจอรถยนต์ของผู้เสียหายถูกยิงด้วยกระสุนไม่ทราบชนิดเข้าที่ด้านหลังหนึ่งรูนะครับ
นี่นะฮะคือกระบะคันนี้นะเห็นไหมฮะ
รูเนี่ยทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ
ท้ายกระบะก็มีเลือดนองอยู่เต็มเลยนะครับสอบถามคนเจ็บคือนาย ติวัย และนายณัฐพงศ์
รวมทั้งมีนายอนุวัฒน์และนายอนุรักษ์ด้วยครับทั้งหมดนี้อายุสิบแปดเท่านั้น
คนก่อเหตุรับสารภาพว่าเขาทำจริงแล้วก็ยอมคุมตัวให้ไปทำแผนด้วยนะครับ
บอกสั้น ก็ฝั่งคนเจ็บแล้วคนตายอะก็จะมาทำร้ายจะมาตบหลานผมอะหลานผมอายุสิบแปด
เขาจะมาทำหลานผมก่อนต้องปกป้องหลานสิก็เลยใช้ขวดเนี่ย
คือเขาใช้ขวดเนี่ยคว่างมาที่หลานทำให้เขาตัดสินใจยิงปืนสวนออกไปครับ
ตบหลานผมก็เท่านี้ครับ

หลานชายของผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังว่ากลุ่มของพวกเขาขี่มอเตอร์ไซค์มากันสี่คันครับ
พอมาถึงที่เกิดเหตุมีเรื่อง
และมีการจะทำร้ายร่างกายกันกับฝั่งคนเจ็บและฝั่งคนตาย
ซึ่งฝั่งนู้นมาด้วยรถยนต์นะฮะก็คือกระบะคันเมื่อกี้แหละครับ
สุดท้ายก็เลยเกิดเรื่องราวดังกล่าวขึ้นครับ

ตอนช่วงออกมาจากบ้านคนที่มาเนี่ย เขามาด่าผมอะ
เขาก็ปลาคงปลาขวดแล้วเขาก็ยิงครับ
นั่นแหละผมก็น้าขี่ตามมา นั่นแหละ
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บและมีคนตายครับ
ได้คุยกับคุณตาสมคิดเป็นตาของนายอนุรักษ์ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ตาบอกว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะ
รู้แค่ว่าหลานไปอยู่กับเพื่อนเข้าไปฉลองปีใหม่

แล้วมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่บริเวณหัวด้วยครับ
ก็เดี๋ยวจะนำศพเนี่ยมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเหมือนเกลาในพื้นที่
ส่วนทางคดีก็คงต้องให้ว่ากันไปตามกฎหมาย
แล้วก็นำรูปของหลานเนี่ยมาให้ทีมข่าวของเราดูนะครับ
ก็คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นด้านขวาของจอนี่แหละ
หลานของคุณตาที่เสียชีวิต

พอดีหลานไปทำงานพอดีวัยรุ่นก็ออกไปทำงานกับเพื่อนอยู่บ้านเพื่อน
แล้วเขาก็ไปโดนยิงผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุหรือเสียสาเหตุอะไร
ต้องไปถาม พวกเพื่อนเพื่อนเขาให้ตำรวจตามตาม กฎหมาย
เอาให้ถึงที่สุดครับ ไม่ไม่ยอมความหรอก
ตำรวจโรงพักแสวงหาในพื้นที่อ่างทองนะครับ

ฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่น
ความผิดตามพรบอาวุธปืน
และถ้าหากว่าขยายผลไปพบว่ามีใครมีส่วนร่วมด้วย
ก็จะแจ้งข้อหาขยายผลกันต่อไปด้วยครับ